วัยรุ่นเขาบอกว่ากลุ่มนี้เขาไปเที่ยวสถานบันเทิง

ปรากฏไปถูกคนตามประกบ
ประกบเสร็จชักปืนมา
เหตุการณ์นี้นี่มีคนเสียชีวิตนะคะ

เกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เกือบตีสาม
ตีสามของวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมก็คือเช้ามืดของวันนี้

รับแจ้งเหตุนะคะที่จังหวัดหนองคายไปตรวจสอบ
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชค่ะอำเภอท่าบ่อ
ปรากฏว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ

แต่คนที่ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ทราบชื่อต่อมาผู้ตายนั้นคือนายพานุพงศ์ดวงดีหรือนายเออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง
เขาถูกยิงเข้าที่บริเวณใต้ราวนมด้านซ้ายหนึ่งจุดนะคะ
แล้วก็ที่นิ้วเท้ามีแผลในครูดไปกับพื้นถนน
เนื้อถึงขั้นขาดหายไปเลยนี่เราต้องเบลอแบบอย่างหนักเลยนะคะ
คุณปียชาติค่ะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปดู

ร่องรอยหยดเลือดยังอยู่บริเวณถนนจุดเกิดเหตุเลย

ชื่อในต้อมนามสมมุตินะคะอายุยี่สิบสองปี
ต้อมเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาซ้อนรถมากับคนตาย

แล้วตอนนั้นเนี่ยพากันไปกินไปเที่ยวที่ร้านเหล้านั่นแหละ
อยู่ในตัวอำเภอท่าบ่อไปกันทั้งหมดหกคนค่ะ
เต้นกันสนุกสนานเกือบตีสองเอ้าร้านจะปิดละ
เพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งดันเต้นไปชน
โดนแก้วของกลุ่มคนก่อเหตุ

เพราะในต้อมบอกแบบนี้นะว่า

จนร้านปิดก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไป
แต่มาถึงหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชค่ะ
กลุ่มคนก่อเหตุมีการขับรถเก๋งตามมาเป็นรถเก๋งคันสีขาวมีการลดกระจกรถเนี่ยลงชักปืนขึ้นมาขู่แล้วพูดคำว่านี่จังหวะนี้คุณผู้ชม พวกมึงอยากตายเหรอ ด้วยความกลัว ฮะ
เขาเลยตัดสินใจขี่รถหนีกันกลับมาค่ะกลับไปที่บ้าน
ตอนแรกนึกว่ากลุ่มคนก่อเหตุจะไม่ตามมาแล้ว
พอถึงหมู่บ้านได้ยินเสียงปืนก่อนทางเข้าประมาณสัก

กับตัวนายพานุพงศ์ไปจอดบริเวณจุดเกิดเหตุ
เพื่อนคนหนึ่งที่ซ้อนสามมาด้วย
ทำท่าเหมือนเหมือนกับอาเจียนคุณ
เพราะว่าเขาเมามากจังหวะนั้นคุณผู้ชม
ตัวนายพานุพงศ์เนี่ยเดินมาขึ้นมอเตอร์ไซค์คนร้ายขับรถเก๋งประกบยิงอีกสองนัด
แล้วทางด้านนายพานุพงศ์พยายามวิ่งหนีค่ะไปตรงใต้ต้นมะยมแล้วฟุบลง
แสดงว่าโดนกระสุนปืนเข้าแล้ว ในต้อมเพื่อนของนายพานุพงศ์คนตายเล่าแบบนี้
เขาจำหน้าคนก่อเหตุได้ชัดเจนรู้ด้วยว่าฝั่งนั้นมากันหกคน
และเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนี่แหละและหลังจากก่อเหตุแล้ว
เขายังเห็นด้วยนะมีคนเห็นว่ากลุ่มที่ก่อเหตุไปนั่งกินไส้ย่างค่ะ

สิเลี้ยวลงบ้าน มันนำไปบ่รู้ว่านำไปตอนไหน
เห็นว่าเขาน้ำท่าอย่างบ่เห็นบ่ อ่า บ่ครับ
พอสิเลี้ยวเข้าซอยปุ๊บมันก็ขี่มาอั่นตีข้างเลย ตีข้าง
แม่นครับ บ่บ่บ่ว่าหยังครับ เว้าอย่างบ่มีการ
ผมเลยโดดลงรถและน้องผมก็เลยสิถอดกุญแจรถแล่นเข้าบ้าน
เปิดกระจกอันซ้ายด้านหลังเข้ามาแล้วก็ยิงสาดมาได้สามนัดครับ
เสียงปืนดังจังนั้น สามนัดครับ และอำน้องผมก็คุบหนาลงเลย
และก็ นัดที่สี่ที่ห้ามันไปยิงหนาพรทวีครับ
สรุปไม่รู้ยิงไปกี่นัดแล้วนะคะแม้แต่ตัวเพื่อนเองยังบอกว่ามีถึงนัดที่สี่นัดที่ห้าเลย
ทีมข่าวของเราค่ะคุณผู้ชมลองดูมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้มาตรงบริเวณใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุนะคะ
ลองดูว่านี่นี่เสียงปืนนะคะ หนึ่ง สอง ที่เห็นในกล้องเนี่ยคือได้ยินจากตรงนั้น
แล้วมีรถเก๋งคันหนึ่งเป็นเก๋งต้องสงสัยขับผ่านบริเวณกล้องวงจรปิดตรงนี้ออกไป จากซ้ายไปขวา
ไปสักพักนึงมอเตอร์ไซค์ค่ะของกลุ่มคนตายเนี่ยขี่ผ่านไปเหมือนกัน
ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้นทั้งหมดสี่นัดแล้วรถเก๋งคันสีขาวขับผ่านไป
มีรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนคนเจ็บก็ขี่ตามกันไปติดๆนั่นแหละค่ะ
ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้นอีกรอบหนึ่งกลายเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลมีปืนเนี่ยที่มีเสียงดังออกมาทั้งหมดเจ็ดนัดนะคะ
ผ่านไปสองนาทีจนกระทั่งมีเสียงร้องขอความช่วยเหลือและมีชาวบ้านมาตะโกนบอกมีคนถูกยิง
มีรถมอเตอร์ไซของเพื่อนคนเจ็บก็ขี่ตามกันไปติดติดนั่นแหละค่ะ
โอ้โหชัดเจนมากเบ็ดเสร็จทั้งหมดเจ็ดนัดเลยนะคะ ครับ
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมคะไอ้กล้องวงจรปิดตรงเนี้ยที่เราได้ยินเสียงปืนเนี่ย
คือมันมีอย่างที่บอกว่ามีภาพรถเก่งใช่ไหมต้องสงสัยขับผ่านไป
มุ่งหน้าไปทางอำเภอบ้านผือที่อุดรธานี
ตำรวจเนี่ยมีการอายัดรถเก๋งคันนี้ตรวจสอบแล้วนะคะว่าเป็นคนที่ก่อเหตุหรือไม่
แต่คุณผู้ชมเวลาในกล้องเนี่ยมันจะช้ากว่าเวลาที่อยู่ในใกล้ที่เกิดเหตุนะคะ
นะอะนี่นี่นี่มันมีภาพจากจังหวะนี้ด้วยคุณผู้ชมรถเก๋งต้องสงสัยที่มุ่งหน้าไปทางอำเภอบ้านผือค่ะ
ทีนี้มีการไปตรวจสอบคือเราเองก็พยายามไปตรวจสอบในส่วนของทางโลกออนไลน์ของตัวคนตาย
ปรากฏว่าเขามีการอัพรูปนะคะลงในสตอรี่ของตัวเขากับเพื่อนเนี่ย
ตอนที่อยู่ในสถานบันเทิงที่บอกว่าไปกินเหล้ากันมาแล้วอันนี้น่าจะเป็นภาพสุดท้ายที่คนตายเนี่ยนะคะได้โพสต์ลงผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะ
แม่ของผู้ตายค่ะ คือนางสายรุ้งนะคะอายุ สามสิบเก้า ปีเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า ปกติตัวแม่เองเนี่ยแล้วก็ตัวสามีและลูกชายเนี่ยทำงานรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เพิ่งจะกลับมาถึงบ้านเนี่ยช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นี่เองทีนี้พอกลับมาช่วงบ่ายปุ๊บช่วงค่ำไงเพื่อนๆของลูกเนี่ยก็มาชวนกันไปกินไปเที่ยวร้านเหล้าแล้วลูกก็ยังบอกด้วยว่าแม่ผมขอแค่คืนเดียวก็ไม่คิดว่าสิ่งที่ลูกพูดว่าขอแค่คืนเดียวจะเป็นคืนเดียวจริงๆที่ลูกต้องไปเสียชีวิตค่ะ
ยินเสียงปืนดังไม่คิดว่าเป็นลูกตัวเองใช่ไม่คิดว่าเป็นลูกตัวเอง
หลานวิ่งมาบอก ว่าพี่เอโดนยิง ตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ถูก
นี่แหละค่ะหัวอกคนเป็นแม่ใครจะไปรู้ลูกขอออกไปเที่ยวกับเพื่อนแค่คืนเดียว
แล้วหลังจากนั้นในคืนนั้นช่วงตีสองกว่าแม่ได้ยินเสียงปืน
ใครจะไปรู้อีกว่าเป็นลูกของตัวเองที่ถูกยิงนะคะ
ทางด้านของทีนี้คุณผู้ชมคะคือเอ๊เนี่ย แม่ให้ข้อมูลแบบนี้ด้วยนะ
ลูกชายไม่เคยมีปัญหากับใครที่สำคัญยังเป็นอาสาสมัครกู้ภัยช่วยเหลือสังคมด้วย
ส่วนเรื่องพิธีศพของนายเอค่ะก็มีการส่งศพไปชันสูตร
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่ขอนแก่นนะคะ ปรากฏว่าคุณกระสุนเนี่ยที่ถูกยิงเข้าไป
เข้าที่คั่วหัวใจทะลุปอดหนึ่งนัดเลยนะคะครอบครัวเนี่ยมารับศพ
แล้วก็ฝากไว้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ
ก่อนที่เดี๋ยวจะมีการชาปนกิจในวันจันทร์ค่ะ
พ่อของคนตายค่ะพ่อของนายเอ๊บอกว่า
การสูญเสียลูกชายเหมือนตัวเองถูกตัดแขนตัดขาไปเลยเพราะอะไร
เพราะลูกของผมคนนี้เป็นกำลังสำคัญของครอบครัว
พ่อผมอยากกินตะกะแตนทอดแหละที่พ่อไปจับมา
แล้วก็ยังไม่ทันได้กินของชอบก็มาตายจากไป
อยากให้ตำรวจจับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดี
แล้วพ่อไม่เชื่อด้วยว่ามีคนก่อเหตุแค่คนเดียว
ล่าสุดตำรวจสภท่าบ่อเรียกตัวผู้ต้องสงสัยนะคะ
แล้วมีพยานที่จำหน้ากลุ่มผู้ก่อเหตุได้มาให้ข้อมูลด้วย
เป็นชายอายุสามสิบสองปีอยู่ในพื้นที่ตำบลกองนานที่อำเภอท่าบ่อ
แล้วก็มีรถเก๋งสีขาวเนี่ยที่เอามาตรวจสอบ
เพื่อให้ตำรวจต้องไปตรวจหาคราบเขม่าวดินปืนค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้ผู้ต้องสงสัยรายนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์

ตำรวจอยู่ระหว่างไล่กล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียด

เชื่อว่าคนร่วมก่อเหตุอาจจะมีถึงสี่คนเลยค่ะ